คุณผู้ชมคะไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เรื่องนี้เปลี่ยนจากสายนายเป็นเรื่องน้ำกระท่อมก่อนน้ำท่อม
มีหนุ่มสองคนค่ะคนนึงเนี่ยไปกินน้ำท่อมอยู่บ้านเพื่อน
ไปกินอยู่ดีปรากฏว่าโดนพ่อเลี้ยงของเพื่อน
ทำร้ายร่างกายครับสุดท้ายทนไม่ไหวค่ะชวนเพื่อน
โอ้โหชักชวนเพื่อนเลยลุมกระทืบพ่อเลี้ยงเหมือนกัน

เหตุการณ์นี้เป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในโรงพัก
เดี๋ยวจะไล่เลี่ยงให้ฟังมันเกิดขึ้นหลังจากที่ตัวลูกชายกับเพื่อน
ยกพวกทำร้ายพ่อเลี้ยงที่บ้าน ตำรวจคุมตัวมาที่โรงพัก ครับ
แล้วก็มาชุลมุนกันต่อมาทะเลาะกันต่อมามีเรื่องกันต่อ
ตอนตำรวจเขาเข้าห้ามแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะไล่เลี่ยงให้ฟังค่ะ
เรื่องนี้ในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเป็นการวิวาดกันนะคะ
ระหว่างตัวแม่ของนายแบงค์แม่ของนายแบงค์และเพื่อนของนายแบงค์
ไอ้ตัวนายแบงค์กับเพื่อนนั่นแหละค่ะสองคนนี้นะคะ
ที่รุมทำร้ายพ่อเลี้ยงก่อนที่ทั้งหมดจะมาที่โรงพัก
ปรากฏว่าอยู่บนโรงพักตำรวจก็ให้คุยให้อยู่ดีแต่ด้วยไม่รู้ว่าอาการเมา
หรือว่ากินน้ำกระท่อมมาหรือเปล่านะคะสุดท้ายก็มาทะเลาะวิวาดกันแบบนี้
เบื้องต้นนะคะจากการตรวจสอบดูปรากฏว่าตัวนายแบงค์เนี่ยค่ะหรือว่านายธนเดชวัยสิบเก้าปีเนี่ย
เขามีบาดแผลที่บริเวณศีรษะขมับซ้ายใบหูได้รับบาดเจ็บ
ส่วนตัวเพื่อนของนายแบงค์ที่กำลังยืนทะเลาะกับแม่นายแบงค์อยู่นั้น
เขาก็บาดเจ็บเช่นเดียวกันทราบชื่อคือนายวีรพัฒน์
วัยสิบเก้าปีนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยทั้งคู่มีอาการเมา
ไม่รู้ว่าเมาเหล้าเมาเบียร์เมาน้ำท่อมหรือว่าผสมรวมหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบนะคะเดี๋ยวตำรวจคงต้องได้ตรวจดู
ทีนี้เบื้องต้นค่ะทราบว่าผู้บาดเจ็บทั้งสองราย
ก็ มีการนำตัวมารักษาก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
ส่วนตัวพ่อเลี้ยงคนที่ถูกรุมทำร้ายพ่อเลี้ยงคือนายสุรศักดิ์นะคะ
บาดเจ็บสาหัสเหมือนกันนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้ค่ะ
ทีนี้เบื้องต้นความชุนละมุนที่เกิดขึ้นพอได้ถามนายแบงค์
นายแบงค์คือเจ้าของบ้านคนนี้นะคะผ้าพันหัวไว้แบบนี้
นายแบงค์เล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุคือผมกับเพื่อน
ก็นั่งกินน้ำกระท่อมกันอยู่ดีๆไงพี่แล้วปรากฏว่าไอ้ตัวพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงของผมนะแต่เอาจริงผมก็ดูแลนับถือเขามาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ
เพราะว่าพ่อแท้ของผมทิ้งไปตั้งแต่ สองสาม ขวบ
ไอ้พ่อเลี้ยงก็ดูแลผมมาเป็นสิบกว่าปีแต่พ่อเลี้ยงจู่ๆเกิดไม่พอใจ
แล้วไปควักเอาหน้าไม้ที่เหมือนกับเป็นไม้ยิงปลานะคะจะยิงใส่เขากับเพื่อน
เขากับเพื่อนก็เลยแบบอ้าวโมโหสิทำไมพ่อเลี้ยงจะมาทำร้ายแบบนี้
ตัดสินใจยกพวกรุมกระทืบพ่อเลี้ยงคาบ้านเลยนะคะ จนกระทั่งบาดเจ็บสาหัส ครับ
ลองฟังเสียงนายแบงค์เล่าหน่อยค่ะ ยิงน่าจะยิงทั้งสอง

ก็ช่วยกันพูดง่ายคือเราช่วยเพื่อน

แบงค์นะคะเอาละค่ะเบื้องต้นยังไงก็ตามแต่
ไม่ว่าจะดื่มจะเมาจะโดนทำร้ายก่อนหรือยังไงให้การยังไงก็ตาม
ตำรวจก็มีการแจ้งข้อหานะคะไม่ว่าจะเป็นเมาสุราอาละวาด
ส่วนเรื่องการทำร้ายร่างกายก็ต้องรอให้หายจากอาการเมาก่อน
ค่อยจะมาสอบปากคำเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ